มาดูเหตุนี้กันหน่อยฮะตามกันต่อนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเที่ยวผับย่านพระรามเก้า
แล้วก็ตอนผับเลิกเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าพอออกมาจากห้องน้ำนะคุณผู้ชมฮะ
ถูกผู้ชายสองคนรุมเลย
และมารู้ทีหลังว่าผู้ชายสองคนที่รุมเขา
คนหนึ่งเป็นดีเจดังคนหนึ่งนะนี่
รุมเขานะกระทืบเขาจนฟันหน้าเขาหักไปสองซี่
เหตุที่ดีเจ มารุมแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ดีเจดังเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับตำรวจว่าผู้ชายที่ถูกกระทืบอยู่เนี่ย
ตอนยืนฉี่อยู่ข้างกันเนี่ยผู้บาดเจ็บเนี่ย
แหมหันซ้ายหันขวามาดูของลับของเขา
แต่ปรากฏว่าผู้บาดเจ็บก็ให้การกับตำรวจเหมือนกัน
บอกผมไม่ได้ไปดูของลับของเขาเลย
ผมแค่หันซ้ายหันขวาผมก็กลัวคนจะมาดูของผมเหมือนกัน
คุณผู้ชมเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นกรณีที่พ่อของชายอายุ ยี่สิบหก ปี
เข้าร้องเรียนสื่อมวลชนว่าลูกชายของเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนของวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ลูกชายถูกรุมกระทืบจนฟันหน้าหักสองซี่เลย

แจ้งความไว้แล้วแต่คดีไม่มีความคืบหน้านะครับ
ทีนี้วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีทีมข่าวของเราเดินทางไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พบกับน้องหนึ่งนามสมมุตินะผู้เสียหายนะคุณ
และก็คุณพ่อของผู้เสียหายออกมาให้สัมภาษณ์ครับ
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายของเขา
น้องหนึ่งเล่าให้ฟังเวลาเที่ยงคืนกว่าวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะ
ช่วงเกิดเหตุนะฮะจริงก็เลิกจากสารบันเทิงจะกลับบ้าน
ผมก็แวะเข้าห้องน้ำฮะผมก็ยืนฉี่อยู่ยืนปัสสาวะ
หันซ้ายแลขวาเหมือนกันเพราะผมก็ต้องคอยระวังตัว
เดี๋ยวใครจะเข้ามาข้างหลังอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ไปหันเพื่อมองใครหันเพื่อระวังตัวเฉย
ไม่ได้มองของลับของใคร หรือใครยืนข้างผมไม่ได้ไปดูของเขา
ซึ่งดีเจคู่กรณีก็ยืนฉี่อยู่ข้างด้วยนะฮะ
พอทำธุระเสร็จผมก็เดินออกมาตามปกติแล้วฮะ
เดินตามดีเจออกมาเหมือนกันแต่จู่นะดีเจคนนี้ก็หันมาชกหน้าเขาหลายครั้ง
ผมเนี่ยคุณได้แต่ยกมือไหว้ขอร้องอย่าทำผมอย่าทำผมผมไม่สู้
แต่ว่าฝั่งดีเจกับเพื่อนอีกคนมากันสองคนไม่ยอมหยุดฮะ
ก่อนจะเอารองเท้ามาตบหน้าผมซ้ำโอ้โหหยามเกียรติผมมากนะฮะ
ทีนี้ผมรีบลุกขึ้นสิคุณต้องวิ่งหนีก่อนนะฮะ
จากนั้นผมก็โอ้โหจับมาที่ปากคุณเลือดกลบปากเลย
เพราะอะไรฟันหักซี่หนึ่งมันแตกเลยนะคุณนะ
ซี่พอไปหาหมอต้องถอนออกเพราะว่าอีกซี่ฟันหน้านี้ด้วยนะฮะ
มันหลุดนะคุณ โอ้ยถือว่าเจ็บหนักนะ
ฟันหักเนี่ยแบบนี้เลยอะ แล้วฟันหน้านะคุณนะมันสำคัญนะ
มันต้องใส่ฟันปลอมเลยนะฮะใครจะเอาฟันแท้คืนกลับมาได้ก็ไม่ได้แล้วนะฮะ
นี่ฟันหล่อเลยหักสองซี่นะครับตัวเขาเองเขาบอกได้รับผลกระทบนะ
เจ็บตัวก็เจ็บเจ็บใจก็เจ็บต้องหยุดงานพูดก็ไม่ชัดเสียโฉมอายคนอื่นเขา
แล้วก็ยืนยันไม่รู้จักดีเจคู่กรณีมาก่อนไม่เคยมีปัญหากัน
แล้วก็ยืนยันว่าตอนไปยืนฉี่ในห้องน้ำเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ไปดูไอ้นั่นของเขาเลยนะฮะ
ขอชี้แจงอย่างนี้ครับเวลาที่ผมไปเข้าห้องน้ำคนเดียวนะครับ
ผมนะครับเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมยืนฉี่แน่นอนครับ
ผมไม่มีทางจะไปเข้าห้องน้ำแบบข้างในแบบผู้หญิงนะฮะ
แล้วเวลาผมยืนฉี่นะครับผมก็ต้องมองซ้ายมองขวาดูความปลอดภัยของผมนะครับ
ว่าผมปลอดภัยไหมถูกต้องไหมครับผมยืนฉี่แล้วในเวลานั้นเป็นเวลากลางคืนด้วยครับ
ซึ่งผมฉี่เสร็จนะครับผมจะกลับบ้านแล้ว นะครับผม
ผมไม่ได้ไปมองของเขาเลยครับฟันหน้าหลุดสองซี่ครับ
แล้วก็ฟันด้านข้างที่หลุดนะครับได้รับความกระทบกระเทือนครับ
ระบบประสาทฟันเสียครับผมก็ตอนนี้ก็หลังจากที่วันที่เกิดเหตุผมก็ไม่สามารถทำงานได้ครับ
เพราะว่าผมพูดจาไม่ชัดพูดจาลำบากครับผมแล้วก็เคี้ยวอาหารลำบากด้วยครับ
โอ้โหคุณมิ้วได้ฟังคุณหนึ่งเขาอธิบายไหม ผมเนี่ยเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืม
ยืนฉี่ก็ยืนฉี่เหมือนคุณเนี่ยควักออกมาก็เหมือนกันคุณ
คุณระแวงไปเองหรือเปล่าหาว่าผมเนี่ยไปดูของคุณนะฮะ
ด้านพ่อผู้เสียหายพ่อของคุณหนึ่งเปิดเผยนะครับว่า
คือตำรวจได้ติดต่อดีเจคู่กรณีให้มาเจรจาหลายครั้งนะ
แต่ฝั่งนู้นก็ขอเลื่อนมาตลอดจนเมื่อวานเนี่ยดีเจคู่กรณีเนี่ยโทรมาหาฮะเพื่อขอโทษ
และบอกว่าที่ทำไปบันดาลโทษะเพราะลูกชายไปมองของเขาตอนที่ยืนฉี่
ฝั่งนู้นยังพยายามหนักแน่นว่าลูกชายพ่อไปดูของเขานะ
แต่ผู้เป็นพ่อบอกว่าก็คุยกับลูกชายแล้วนะลูกชายก็ยันแล้วฮะเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้คิดลามกอนาจารย์จะไปดูของเขาทำไมและอย่างลูกชายเนี่ยมีแฟนเป็นผู้หญิง

พ่อรับไม่ได้ฮะและติดใจคำพูดของฝั่งดีเจคู่กรณีที่ถามว่า
ลูกชายทำงานอะไรพ่อลูกชายพ่อทำงานอะไรอยู่ในแวดวงบันเทิงหรือเป็นดาราไหม
ต้องใช้หน้าตาทำมาหากินหรือเปล่าถ้าไม่ใช้คงไม่เป็นไรมั้งอะไรแบบนี้คุณ
แต่พ่อบอกโหทำลูกพ่อฟันหักแบบนั้นถึงแม้ลูกพ่อไม่ต้องใช้หน้าตาทำมาหากิน
แต่มันคือศักดิ์ศรี เออทำไมหยามเกียรติกันแบบนี้นะครับ ค่ะ
ที่สำคัญดีเจคนนั้นยังมีการซักถามพ่อมาอีกนะฮะว่า
ข่าวที่ออกไปตามสาธารณะเนี่ยมาจากไหนทางครอบครัวเป็นคนลงข่าวหรือเปล่า
มีหน้ามีตาเป็นดีเจคนรู้จักกลัวจะมีผลกระทบกับงาน
พ่อเองก็ย้อนกลับมาดูลูกชายตัวเอง
พ่อก็เลยถามตอบกลับไปเหมือนกัน
บอกแล้วลูกพ่อที่ต้องเจ็บ
ออกจากงานมารักษาตัวหนึ่งเดือนเนี่ย

คุณคิดบ้างไหมว่าเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะฮะ
ฟังเสียงพ่อของคุณหนึ่งนะครับ
ที่คุณพ่อติดใจเนี่ยนะฮะ ในส่วนคำขอโทษเขาเนี่ย

คุณพ่อก็ยังงงอยู่ว่า

พอดีผมถามเพราะว่าจะได้ไม่ขาดรายได้

จริงมันขาดรายได้ตั้งแต่วัน
ที่เขาถูกกระทำแล้ว นะครับ

มันไม่ใช่เลยในเรื่องที่คุณจะ มา เอ่อ มามี
ยิ่งมีความคิดแบบนี้มามาคุยกับเราเนี่ย
เป็นคนที่คิดแย่นะครับ
มันไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ

ติดต่อไปที่สนหัวหมากนะ
ทางภูมิกับเองก็บอกว่าดีเจคนดังกล่าว
ขอเลื่อนนัดการเจรจาไว้ก่อน
อยากฟังฝั่งดีเจเหมือนกันนะ ใช่
คุณผู้ชมก็ถามถึงเยอะค่ะพี่บุ๊ค
ดีเจคนดังคนดังคนไหน

คุณผู้ชมอยากรู้มากเลย ครับ